มามาที่เรื่องนี้เฉียดเหมือนกัน
เชียร์จะติดโควิดอยู่แล้วหลายคน

ไอ้เจ้าตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มมา ปั่นป่วน อีกแล้วกลับมาอีกแล้วเนาะ
หลายคนรู้นะก็ติดไม่เป็นไรรักษาตัวกันไปค่ะ
แต่ว่าเจ้าของธุรกิจต่างนานาคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าถ้ามาหนักเหมือนสองสามปีที่แล้วอะ
แย่เลยนะ โอ้นะ ปิดลงปิดร้านเนาะ
เช่นเดียวกันสองนักแสดงตลกที่มีธุรกิจร้านอาหารใหญ่ค่ะ
อย่างรุงรงนะคะกับร้านครัวรุงรงค่ะ
แล้วก็พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มกับร้านเตี๋ยวเต็มตีน
ทั้งสองคนติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ตลอดนะคะ
แต่ขอมองโลกตามความจริงก็แล้วกัน

เพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์จากหลายๆครั้งที่ผ่านมาแล้ว

ทั้งจากวัคซีนเอ่ยหลายคนฉีดกันไป สี่ห้า เข็มแล้วนะ
แล้วก็การใช้ชีวิตในปัจจุบันค่ะก็ต้องคอยระวังกันด้วย
ลุงรงค่ะมั่นใจเลยว่าร้านครัวลุงรงเนี่ย
ยังไม่น่ากลัวอะไรค่ะเพราะว่าดูคุณผู้ชม
ใครได้ไปร้านเขาร้านเขาเป็นแบบร้านเปิดโลก

ทางร้านเนี่ยดูแลเรื่องความปลอดภัยลูกค้าอย่างดีนะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าใครมาใช้บริการเนี่ยแกบอกว่าเออมั่นใจเถอะ
เช่นเดียวกับพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มค่ะที่บอกว่าหากมาอีกนะ
โควิดรอบนี้คิดว่าร้านเนี่ยยังไปต่อได้
แต่ถ้าเป็นไปได้นะอย่ามาหนักเหมือน สองสาม ปีก่อนเลย
มันจะพานให้ร้านตัวเองแล้วก็ธุรกิจอย่างอื่นเนี่ย
กลับสู่ภาวะแบบเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง ไปฟังเสียงค่ะ อืม

ก็ไม่อยากถ้าเป็นไปได้ก็คือป้องกันตัวเองเยอะๆกันแล้วกัน

อย่าให้มันย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ซีซั่นที่ผ่านมา

แย่ ทุกอย่างไม่ใช่ร้านค้าอย่างเดียวนะครับ เจ็บหนักเนอะพี่เนาะ
ทุกๆอาชีพนะฮะก็มีผลกระทบหมดฮะ
ก็หวังว่าปีนี้ถ้าเข้ามามันจะเป็นใหม่ขนาดไหนก็
อยากจะฝากว่าให้พวกเราทำ
ตั้งสตินะครับแล้วก็รับกับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง
อาการหนักแบบเดิมมันไม่มีอีกแล้ว
ลุงติดมาลุงยังไม่รู้สึกเลยว่าลุงติดโควิด
อย่าไปกลัวตื่นตระหนกจนไม่มาทำมาหากิน
ไม่ออกจากบ้านจนไม่ทำงานไม่ได้นะ

ธุรกิจการทำงานของทุกคนต้องเดินไป
ครัวลุงลงเป็นเป็นไม่ใช่ร้านปิด

เพราะฉะนั้นแล้วก็ มันไม่มันไม่อยู่ในห้องรวมกัน
แล้วก็โต๊ะกว้างๆอะไรหลายเนี้ยก็ไปไปได้ตลอดคนลงเปิดทุกวัน คุณผู้ชมสองท่านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะที่ ทำให้แบบพลิกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสขึ้นมา ค่ะ
เริ่มทำร้านตอนโควิดเองมั้ง
ตอนนี้ค่ะโด่งดังแล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบเยอะมากเลยอะ อืมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบัน
เทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ